ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งครับ
ฝ่ายชายขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งฝ่ายหญิงไปโรงเรียน

เสียหลักไปเกี่ยวกับรถเก๋งรถล้มผู้หญิงตกจากรถ
รถตู้ขับสวนมาเหยียบร่างเสียชีวิตคาที่
โอ้โหรถตู้บอกว่าก็เบรกไม่ทันมันสวนกันมาพอดี
ฝ่ายผู้ชายนี่ร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียอกเสียใจ
เพราะตัวเองเป็นคนขับแล้วคนตายคือแฟนของเขาเอง
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองครับ
ตอนเจ็ดโมงครึ่งตำรวจสภปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
รับแจ้งนะครับมีเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ไปเฉียวชนกับรถเก๋ง
แล้วคนซ้อนท้ายกระเด็นตกจากรถ
แล้วถูกรถตู้ที่ขับสวนทางมาทับร่างอีกที

บริเวณถนนเรียบครองประปาใกล้กับแยกสามัคคี
ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรี
ก็ประสานทีมแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากจุดเกิดเหตุ
พอไปถึงเนี่ยไปพบศพของนางสาวชะนันชิดาชานนท์อายุสิบห้าปี
เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดน้อยนพคุณครับ
สภาพศพนะฮะคุณผู้ชมก็อยู่กลางถนนนี่แหละครับจมกองเลือดอยู่
ทะเบียนสองกไก่ลิงสองแปดหกเก้ากรุงเทพมหานครก็จอดล้มอยู่
ซึ่งเป็นรถที่ผู้เสียชีวิตนั้นนั่งซ้อนท้ายมา
นอกจากนี้ยังมีรถยนต์ซึ่งเป็นรถเก๋งของคู่กรณี
ทะเบียนดรชดาถอถุงเก้าห้าหนึ่งสองกรุงเทพ
สภาพกระจกมองข้างด้านขวาเนี่ยมีร่องรอยการเฉียวชนเสียหาย
แล้วอีกคันหนึ่งก็เป็นรถตู้นะครับคุณใดสีดำ
ทะเบียนฮอนกฮูกรอเรือแปดเจ็ดศูนย์หกกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นคำที่ขับสวนมาแล้วก็ทับน้องคนนี้จนเสียชีวิต
คนขับรถเก๋งคือนางสาวชนลดาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุการณ์
ก็ขับรถมาตามถนนครับพอถึงจุดเกิดเหตุ
เขากำลังจะขับรถเบี่ยงขวาเพื่อเปลี่ยนเลน
และระหว่างนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์มาพอดีก็เลยไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ที่ผู้ตายนั่งซ้อนท้ายมากระจกมองข้างด้านขวา
ไปโดนรถจักรยานยนต์แล้วก็ล้มลงทำให้คนที่ซ้อนท้ายกระเด็นตกจากรถ
แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วรถตู้ขับสวนทางมาพอดีครับ
แล้วก็ชนแล้วก็เหยียบซ้ำเสียชีวิตคาที่
ส่วนคนขับรถตู้ก็บอกว่าก็พอขับรถมาจู่ๆเนี่ยรถจักรยานยนต์เขาเฉียวกับรถเก๋งอีกฝั่งนึง
แล้วก็ล้มกระเด็นมาที่หน้ารถเขาเขาเบรกไม่ทันครับชนเข้าอย่างจังเลย
ส่วนฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตเองก็เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ก็อยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วครับพร้อมก็บอกว่า
ผมเนี่ยนะจะขี่รถไปส่งแฟนที่โรงเรียนแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ทำให้แฟนเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ก็มีการตรวจสอบและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้เบื้องต้นแล้วก็จะมีการพาคนขับรถทั้งสองคันทั้งรถเก๋งกับรถตู้
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปรวมทั้งไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานในการดำเนินคดีนะครับ